เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
คนเห็นภาพนี้แล้วก็แชร์กันต่อในโลกโซเชียลเยอะมาก
บอกว่าโอ้โหรถเก่งเนี่ยหัวร้อนมาก

อ๋อเขาชนเขาชนอ๋อ
โหขึ้นเหยียบหน้ารถเลย ชนน่าน่าจะป้ายทะเบียนหักด้วยไม่รู้เอาอะไรปาวะ
นี่ค่ะภาพแรกอาจจะไกลหน่อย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

ทำไมหัวร้อนแบบนี้ชนเขาแล้วก็หนี
นี่ค่ะนี่คือจุดกลับรถหน้าธนาคารแห่งหนึ่งนะคะ
ที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เราตรวจสอบคลิปนี้ให้จริง
จริงแล้วเหตุการณ์มันก็คือ
ทั้งคู่ค่ะคนที่ขับรถกับผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วโดนชนกระโดดขึ้นไปบนรถ
เขาเป็นอดีตสามีภรรยากัน
ที่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ก่อนขี่มาจอดอยู่ก่อน
แล้วรถคันนี้เขาก็ตามมาตอนหลัง

น้องสาวของฝ่ายชายเขาให้ข้อมูลมาว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพี่ชายตามไปง้อฝ่ายหญิง
คนขับรถเก๋งอะค่ะตามไปง้อถึงบ้านนะ
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีขับรถเก๋งคันนี้ออกมา
พี่ชายเธอก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามไป
แล้วไปเจอกันจุดนี้จุดกลับรถนะคะ
พี่ชายเธอก็พยายามขี่แทรกไปด้านหน้า
เพื่อจะกลับรถแต่ถูกฝ่ายหญิงขับชน

มอเตอร์ไซค์มาก่อนคือเขาพยายามจะแทรกขึ้นมาเพื่อกลับเพื่อกลับรถ

พอโดนชนก็เลยโมโหกระโดดขึ้นไป บนรถครับ
แล้วก็ปลาของใส่รถรถเก่งก็หนีไป
อันนี้คือมุมของน้องสาวฝ่ายชายนะคะ

แต่ว่าทีนี้ค่ะมุมของฝ่ายหญิงที่เป็นคนขับรถเก่งคันนี้
คุณออยอายุสามสิบเจ็ดปีเขาบอกว่าไม่ได้ชนแล้วหนี
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เป็นอดีตสามีเธอจริง

ก่อนเกิดเหตุอดีตสามีไม่ได้ตามไปง้อเฉยที่บ้าน
บุกงัดบ้านไปหาเรื่อง

ขับรถแล้วก็หนีมาเลย

อดีตสามีขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังเธอมา
ระหว่างทางอดีตสามีพยายามที่จะขี่ประกบ

จนกระทั่งไปถึงจุดที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ

อดีตสามีก็เลยขี่รถจักรยานยนต์มาขวางหน้ารถเธอ
เหมือนกับดักรถเธอไม่ให้เธอไปไหน

เนี่ยค่ะเหมือนคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ยค่ะ

แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตามในคลิปนี่แหละค่ะ
เธอบอกว่าไม่ใช่โหเธอหัวร้อนชนแล้วหนีหรืออะไรนะ
มันเป็นเรื่องราวที่อดีตสามีบุกบ้านเธอ

แล้วตามมาขวางรถเธอไม่ให้เธอหนีต่อ
ก็เลยเป็นเรื่องของความวุ่นวายของคนเคยรักกัน
เธอบอกเธอไปแจ้งความอดีตสามีไปแล้ว ชนเขาเพื่อให้เขาล้มเสียหลัก แล้วเราก็จะได้ถอยถอยหลังรถแล้วก็โยกเพื่อที่จะ ขับออกไปจากตรงนั้นนะคะบางทีอะเห็นแค่ภาพนิดเดียวก็ เราก็ดูเฉยๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาคอมเมนต์หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้แต่ว่าอย่าให้มันหยาบคายจนแบบทำให้เราเสียสมาธิบางทีเรา

มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปอธิบายให้คนทั่วไปรู้
นี่ค่ะเธอก็เลยบ่นน้อยอกน้อยใจ
โลกโซเชียลที่แชร์คลิปนี้ไงแล้วเธอก็ถูกตำหนิ

ขับรถชนเขาแล้วเขาแบบหนีเขาเฉยเลยอะไรแบบนี้
บอกว่าในมุมเธอคือเธอเป็นผู้ถูกกระทำจากอดีตสามี
เธอก็เลยไปแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับอดีตสามีคนนี้
บอกว่าก็ยังไม่เคยได้รับคำขอโทษจากคนโพสต์คลิปนะ
มีการติดต่อขอให้ลบคลิปไปแล้วแต่เขาไม่ยอมลบอะ
เธอก็เลยต้องไปแจ้งความอีกเรื่องหนึ่งก็คือตามพรบคอมพิวเตอร์
อยากจะให้คนโพสต์คลิปลบคลิปเธอหน่อย
เพราะว่าคนที่ไปแชร์ต่อไม่รู้ที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้

มันก็เป็นเหตุการณ์สืบเนื่องตั้งแต่บ้านของฝ่ายหญิงที่ขับรถเก่ง

ตามที่เธอให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวทรัฐทีวีของเรา